เมื่อพูดถึงประเทศอีรานนะครับหลายคนก็อาจจะนึกถึงภาพลักษณ์ที่เป็นลบจากข่าวที่ออกมา
รวมถึงการเดินทางที่อาจจะดูยากลำบากจากการที่ถูกคว่ำบาตร
แต่ว่าหลังจากที่ได้มีการผ่อนปลนแล้วนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
ต่างกำลังมุ่งหน้าไปสู่มหาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่
ส่งผลให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในอิหร่านกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ
หนึ่งในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะพลาดไม่ได้ก็คือพระราชวังโกเลสตาน
พระราชวังเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อกว่า สี่ร้อย ปีที่แล้ว
ซึ่งได้ถูกออกแบบอย่างงดงามด้วยการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบยุโรป
เข้ากับศิลปะดั้งเดิมของอีรานครับ
นี่คือพระราชวังโกเลสตานหรือพระราชวังสวนกุหลาบ
ที่ตั้งตรงานทอแสงระยิบระยับอยู่ใจกลางกรุงเตฮาราน
เมืองหลวงของประเทศอีราน
พระราชวังโกเลสตานซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า สี่ร้อย ปีแห่งนี้
ปกครองอีรานตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ สิบหก
กำแพงที่เรียงรายรอบพระราชวังโกเลสตาน

ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการลุกราน

พระราชวังแห่งนี้ได้ถูกทำลาย
และผ่านการซ่อมบำรุงหลายต่อหลายครั้ง
โดยโครงสร้างส่วนใหญ่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน
คาดว่าน่าจะมาจากยุคของราชวงศ์กอยารี

คือสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุด
และสลับซับซ้อนมากที่สุดในพระราชวังโกเลสตาน
มันถูกสร้างจากหินอ่อนถึง หกสิบห้า ชิ้น
เป็นหินอ่อนแกะสลักรูปเทวดาหกองค์และปีศาจอีกเจ็ดตน
หินอ่อนสีเหลืองอยู่ด้านบน
ส่วนขั้นบันไดที่ขึ้นสู่บันลัง
ก็ถูกแกะสลักอย่างงดงามเป็นรูปมังกรและสิงโต
แต่ความสำคัญของบันลังหินอ่อนไม่ใช่เพียงเท่านี้

ในครั้งที่เตฮารานยังเป็นเพียงหมู่บ้านเล็ก
จุดหักเหทางประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นบนบันลังแห่งนี้
นายมาโซอุดนอสราตี ผู้อำนวยการพระราชวังโกเลสตานได้เล่าว่า
เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิราณ
ได้เกิดขึ้นที่นี่เมื่อพระเจ้าชามุฮัมมัติขานกอยารี
ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์กอยารีได้ขึ้นทรงบันลังหินอ่อน
และทรงประกาศให้เมืองเตฮารานเป็นเมืองหลวงของอิราณสืบมา
โดยในยุคของราชวงศ์กอยารีได้มีการสร้างโรงภาพยนตร์ขึ้นที่พระราชวังแห่งนี้
และศาสตร์แห่งการถ่ายภาพในยุคแรกก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่
ในยุคของราชวงศ์กอยารี พระราชวังแห่งนี้คือป้อมปราการหลวง
แต่ต่อมาในยุคของราชวงศ์ปาลาวี พระราชวังโกเลสตาน
ได้กลายเป็นพระพลาสำหรับพระราชอคันตุกะพิเศษ
บันลังหินอ่อนได้ถูกใช้เป็นสถานที่ในการประกอบพระราชพิธีราชาพิเศษสืบมา
แม้แต่พระเจ้าชาโมฮามัดเรซาปาลาวี ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปาลาวี
ก็ได้ประกอบพระราชพิธีราชาพิเศษที่นี่
เอกลักษณ์ของพระราชวังโกเลสตาน คือการผสมผสานกลิ่นอายแบบยุโรปในสมัยศตวรรษที่ สิบแปด
เข้ากับสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมของอีรานอย่างพระตำหนักพระอาทิตย์แห่งนี้
ครั้งหนึ่งเคยเป็นเรือนรับรองสำหรับพระราชอาคันตุกะพิเศษและเป็นฮาเร็มส่วนพระองค์
นางเอลมิรา อบิดี นักประวัติศาสตร์อาวุโส และผู้เชี่ยวชาญด้านการทำนุบำรุงประจำพระราชวังโกเลสตานได้เล่าว่า
พระตำหนักพระอาทิตย์ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบยุโรปกับศิลปะแบบอิหร่าน
และสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะพระเจ้าชานาซีรุดดีนอัลกอยารี ทรงโปรดปรานอาคารแบบหลายคูหาของยุโรปมาก
จึงทรงมีรับสั่งให้สร้างพระตำหนักพระอาทิตย์เมื่อปี
สองพันสี่ร้อยแปด สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งภายในพระราชวังโกเลสตาน ก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ซึ่งเป็นสถานที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุกว่า แปดหมื่น ชิ้น ซึ่งได้แก่ของกำนันจากกษัตริย์ยุโรป เอกสารเก่าแก่ และภาพถ่ายสมัยราชวงศ์กอยารี
พระราชวังโกเลสตานได้รับการยกย่องเป็นอนุสาวรีย์แห่งชาติตามกฎหมายปกป้องมรดกแห่งชาติของอิหร่าน
แต่ทว่าปัญหาสำคัญที่พระราชวังแห่งนี้กำลังเผชิญ ก็คือการขาดแคลนเงินทุนสำหรับการทำนุบำรุงตัวอาคาร และการดูแลรักษาสวน
ซึ่งนางเอลมิราอบิดีได้กล่าวว่า
บำรุงรักษาพระราชวังโกเลสตานเป็นสิ่งที่ยากและท้าทายมาก
ซึ่งปัญหาก็คืองบประมาณในการทำนุบำรุงที่น้อยมาก
ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงต้องเน้นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการชำรุดเสียหายแทน
เพื่อจะได้ไม่ต้องซ่อมบำรุงมากนัก
ซึ่งงานบำรุงรักษาให้คงสภาพเดิมมากที่สุดก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเช่นกัน
เจ้าหน้าที่ประจำพระราชวังโกเลสไตน์ได้เปิดเผยว่า
ในปีนี้มีนักท่องเที่ยวกว่า สามร้อย คน เดินทางมายังพระราชวังแห่งนี้ทุกวัน
ซึ่งตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นจากจำนวนนักท่องเที่ยวเมื่อช่วงเดียวกันในปีที่แล้วถึง สี่ เท่า
สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะการเจรจาข้อตกลงอาวุธนิวเคลียร์
ระหว่างอีรานกับชาติมหาอำนาจเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
และการที่อิราณเริ่มปฏิบัติตามข้อตกลงเมื่อช่วงต้นปีนี้
ซึ่งได้ช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก